มีทั้งองุ่นเขียวลองกองลำไย
พี่เบิร์ด ทำไมองุ่นเขียวถึงเรียกองุ่นเขียว ฮะ

ก็คือมีพี่น้องกันสองคน

ทีนี้ ลูกของน้องชายเนี่ย

น้องชายก็นั่งร้องไห้เสียอกเสียใจ
ก็เลยเรียกว่าอโศกมาจนถึงทุกวันนี้

แถวอโศกก็มีองุ่นขาย

ลองกองหนึ่งกิโลกรัมถูกที่สุด
ของผมผู้สาวขาล็อก

ลำไยเนี่ยบอกได้เลยว่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากันฮะ

ลองกองเมื่อก่อนก็ไม่เรียกลองกอง

ผู้หญิงคนหนึ่งไปแต่งงานเป็นผู้หญิงจากปากใต้

เจ๊ มันคนละอย่างกันเจ๊
ผู้หญิง จากภาคใต้จากตันหยงมา
มาแต่งงานกับคนกรุงเทพ
จนมีลูกด้วยกันสี่คน
ก็เลยเรียกว่าสี่พญามาจนทุกวันนี้

ขอบคุณมากแล้วนม

ไม่เกี่ยวไม่รู้

เข้าไปเล่าเรื่องข้างในดีกว่าค่ะน้าเบิร์ต อ๋อ

ว่าอะไรเรื่องอะไร คุณคะและนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
ผมกำลัง คิดอยู่ครับว่าจริง ๆ แล้วอะองุ่นเนี่ยของโปรดผมเลยกำลังอะไรฮะ
จริงป่ะทานบ่อยป่ะ สีเขียวเนี่ยนะ ลองชิมไหมว่าอันนี้มีเม็ดหรือว่าไม่มีเม็ดมันมีหลายแบบนะ ผมทานบ่อยมาก ใช่ฮะ
ดูดิว่ามีเม็ดไหมอย่างนี้ ผมว่ามีเม็ด เพราะมันใสจนเห็นเม็ดอะเอาอย่างนี้แล้วกัน ดูมีเม็ดไหมมีป่ะ อืม แล้ว อืมลองกินดู มีครับอืม

แล้วก็แบบรสชาติก็ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่

ผมว่าสองสองอย่างเนี้ยค่อนค่อนข้างค่อนข้างมีราคา นะ ค่ะ
ในส่วนตัวยังเชื่อในความคิดแรกอยู่

นั่นคือ ลำไย หนึ่งกิโลกรัมอร่อยด้วย

ไอ้ยะ ร้อยหนึ่งอะพี่ หนึ่งร้อย
ถือว่าสูงไหม

เป๊กจะเฉลยที่รองกองที่คุณอนอยไม่ได้เลือกค่ะ

ร้อยสามสิบ นี่

องุ่นเขียวหนึ่งกิโลกรัม

กว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

แวะ

องุ่นเขียวหนึ่งกิโลกรัมเป็น
ผลไม้ที่ราคาถูกที่สุด

ณปัจจุบันไม่ใช่ฤดูเขา

เราเอาราคาณวันที่ถ่ายทำ

อาจจะอยู่หกสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบประมาณนี้

สะสมไปแล้ว สองพัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาท

กรอบนะ ฮะรส original สิบ ห้ากรัม ราคาไม่แพงนะฮะ ค่ะ ค่ะ สิบห้ากรัม ของนครล่ะคะ สไลด์ทอดกรอบ
Spicy Barbecue อันนี้ถูกที่สุด
ค่ะสามสิบกรัม ถูกต้อง ใช่ของผมถูกกว่า อันนั้นตั้งสามสิบกรัมนี่สิบห้ากรัมเองของผมสาหร่ายอบกรอบครับผมสไตล์เกาหลีรส spicy เช่นกันครับ

อันนี้ถูกกว่า อ่า อันนั้นกินอยู่
อันนั้นน่าจะถูกกว่าแล้วเขากินกัน
จะหาว่าไม่เชื่อเป็นสาหร่ายหรือเปล่า นี่
อันนี้ทอดกรอบอร่อยอันนี้อร่อยแล้วถูกด้วย
อันนี้ถูกกว่า แกะเลย
ลองลอง มีหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้มาโกหกเขานะ
มีดิอันนี้น้ำมันงานี่

กินปุ๊บพูดเกาหลีได้เลย เฮ้ย เฮ้ย

เก้าอีก แล้วไปไปไหน

เอาล่ะคุณอนอยนี่คือคำถามข้อที่สองของคุณค่ะ
มูลค่า สี่พัน บาท สาหร่ายจากปาอิตะทั้ง สาม ชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆผมเป็นคนที่ชอบทานสาหร่ายมากตั้งแต่เด็ก

แล้วจะโดนที่ บ้านบอกบ่อยๆว่า สาหร่ายเนี่ยมันทอดนะ โดน ว่า

ตอนแรกผมมองว่าสาหร่ายมันมันเป็นพืชอะมันจะลดน้ำหนักได้
แต่ว่าพอทอดมันทำให้เราน้ำหนักมากขึ้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่ากระบวนการการทำอะมันจะยุ่งยาก ค่ะ

ผมยังมองว่าทอดอะยังเป็นขั้นตอนที่ทำแล้ว

ยินดี ขอเป็นข้อสองครับ
คุณ คิดว่าสาหร่ายทอดกรอบสไปซี่บาร์บีคิวสามสิบกรัม จากมาชิตะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดตอบอันนี้
อันที่อยู่ตรงหน้าเป๊กนี่นะคะที่คุณอนอยไม่ได้เลือก

สี่สิบ หรือว่า

ก็สาหร่ายมันก็ไม่ธรรมดา

สาหร่ายทอดกรอบสไปซี่บาร์บีคิว
กรัมที่คุณอนอยเลือกและวิเคราะห์ไว้ว่า
กระบวนการทอดน่าจะถูกกว่าการอบ

ถูกกว่าถูกกว่า

สาหร่ายอบกรอบรส original ที่คุณอนอยไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่าสามสิบเก้าบาท

ขอให้ทฤษฎีทอดและอบของคุณถูกต้อง

และราคาอยู่ที่

สาหร่ายมาชิตะทอดกรอบเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ข้อต่อไปถามว่าของที่ไหนราคาถูกที่สุด

และนี่คือกับข้าวพร้อมทานจากอีทิโกค่ะ
อันแรกที่อยู่ตรงหน้าเป๊กค่ะหมูคั่วกิ้ง

อันที่สามค่ะหมูทอดกระเทียม

แบบไหนราคาถูกสุดกันนะ

ปกติผมเป็นคนใต้อยู่แล้วคั่วกลิ้งเนี่ยทานบ่อยมาก

คนจุมบ้านนี่คนได้พี่ดีคนได้นี่

หลังส้วนจตุจักร อ๋อ

อันนี้หมูทอดกระเทียมกินบ่อยมาก

ผมจำได้ว่าผมจะต้องซื้อข้าวมาเพิ่มแล้วก็กินด้วย
แล้วผมจำได้ว่าค่อนข้างแพง

นั้นผมขอตอบเป็นคั่วกลิ้งครับ

ก็ไม่ไม่ธรรมดานะครับ
และแกงเขียวหวานไก่ที่บอกว่ายุ่งยากสักนิดนึง

กะทิเครื่องแกงมะเขือไก่และน้ำ

แพงกว่าแพงกว่าแพง สามสิบเก้า

สีหน้าของเขาดูปริ่มสุขและหวาดเสียวไปพร้อมๆกัน

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า

สี่สิบเฮ้ย
เขาทานบ่อยแล้วเขาทานของอีซี่โกด้วยอะ

กิ้งหมูเป็นสินค้าจากอีซี่โกที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
เอาล่ะคุณอนอยที่รักข้อต่อไปค่ะ
จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่ว่าคำถามของเราเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
สวัสดีลูกไปโรงเรียนเหรอหนูไปโรงเรียนเหรอ
เก้อะไอ้เก้ป่ะไม่ใช่เก้ใช่ไหม อืม เอาไปตึงตึง ตึงมากเลยนะ

ตอนนี้พักความหาไว้สักครู่ช่วงหน้า
มาดูกันต่อว่าน้องชายคนนี้จะมาซื้ออะไร